อาการของน้องหมูป่าเนี่ยหลายคนก็บอกว่าติดตามรออยู่
อยากรู้น้องจะฟื้นตัวเร็วขึ้นมากน้อยขนาดไหน

เราก็พยายามนะพยายามที่จะนำเสนอหาข้อมูลมา
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็ไม่ได้ไปละเมิด
ติดอะไรใดคือบางทีเป็นการสอบถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง
ใช่ครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาเปิดเผย
หรือว่าคุณหมอเปิดเผยเราก็เอามาเล่าให้ฟังกันได้นะฮะ
หมูป่าสิบสามคนร่างกายปกติ
ส่วนซิลสี่คนสุดแกร่งจริง
เรามาดูคำเปิดเผยของทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ถึงอาการของน้องทั้งสิบสามคนรวมถึงหน่วยซิลด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยความคืบหน้าในการดูแลรักษาและควบคุมป้องกันโรค
นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่และโค้ชในหอผู้ป่วยชั้น แปด
ที่จัดไว้เป็นการเฉพาะอย่างใกล้ชิดนะครับ
บอกว่าทุกคนนั้นไม่ต้องให้สารละลายน้ำเกลือทางเส้นเลือดแล้ว
สามารถทำกิจวัตรต่างได้เอง
ญาติเข้าเยี่ยมผู้ป่วยที่ข้างเตียงได้ทั้งสิบสามคนแล้ว
ก่อนหน้านี้ต้องดูผ่านกระจกใช่ไหมโอ้คิดถึงเหลือเกินอยากจะเข้าไปพูดคุยเหลือเกิน

ใช่เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพเก่าก่อนว่าจะต้องอยู่ห่าง
มีกระจกกั้นห่างสองเมตรแต่ตอนนี้เขยิบเข้าไปได้ใกล้แล้ว
ตอนนี้เขยิบเข้าไปเยี่ยมข้างเตียงได้แล้วแต่ถามว่ากอดได้ไหมยัง
เพราะว่านี่ฮะต้องใส่เสื้อกาวใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็ยังคงต้องยืนห่างเตียงอีกสักหน่อยนะครับ
ขณะที่ผลการตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการไม่พบโรคติดต่ออันตรายนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลการตรวจเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับ
โดยผู้ป่วยกลุ่มที่หนึ่งจำนวนสี่คน
เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม
กลุ่มนี้ก็อายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะครับ
ทั่วไปนั้นปกติสัญญาณชีพปกติไม่มีไข้แล้วนะครับ

สำหรับสองรายที่มีปัญหาปอดติดเชื้ออาการดีขึ้น
และทุกรายนั้นรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบทั้งเจ็ดวันนะครับ
กลุ่มที่สองที่เข้ารับการรักษาวันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
กลุ่มนี้อายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปีจำนวน สี่ คน
ก็อาการทั่วไปปกติมีไข้ต่ำสองคน
สัญญาณชีพอื่นปกติรับประทานอาหารได้ปกติได้ดีนะครับ
ไม่มีอาการผิดปกติอื่นใดรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันนะครับ
ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามก็มีน้องพร้อมด้วยโค้ชเอกเนี่ย
จำนวน ห้า คนที่เข้ารับการรักษาคือวันอังคารที่ สิบ กรกฎาคม
อาการทั่วไปนั้นปกตินะครับรับประทานอาหารปกติได้ดี
มีไข้สามคนแนวโน้มไข้ลดลงสัญญาณชีพอื่นปกติ
สำหรับสามรายที่มีอาการปวดหูร่วมกับหูอื้อ

พบว่ามีภาวะติดเชื้อที่บริเวณหูชั้นกลาง
ก็ได้ให้ยารักษาอาการโดยรวมแล้วก็รอให้ยาปฏิชีวนะเจ็ดวัน
อันนี้สำหรับอาการทางร่างกาย
เราก็ถามว่าด้านจิตใจของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทีมจิตแพทย์ของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งนอกจากจะเข้ามาดูแลสุขภาพจิตของเด็กแล้ว
ก่อนหน้านี้คือดูแลสุขภาพจิตใจของคุณพ่อแม่ผู้ปกครอง

ตอนนี้ก็ได้ให้การดูแลจิตใจของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเช่นเคยนะครับ
แล้วก็ทุกคนไม่มีความเครียดนอนหลับได้ดีครับ
ขณะที่หน่วยซิลทั้งสี่นายโอ้โหเขาแกร่งจริงนะคุณ

คือสามารถที่จะไปเดินไปคุยกันยืนคุยกันได้
ใช่ฮะนี่เป็นภาพตั้งแต่วันที่มีการแถลงปิดศูนย์สอรนะ

แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพเหล่านี้ออกมาว่า
ซิลทั้งสี่นายรวมถึงพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
เดินไปเดินมาพูดคุยกันได้แล้วนะครับ
แล้วก็การตรวจร่างกายเบื้องต้นทั้งผลเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนั้นปกติ
และได้ไปรับการดูแลต่อที่โรงพยาบาลในสังกัดแล้วนะครับ